อัปเดตหน่อยก้าวไกลตอนนี้จะปิดดีลในการดีลกับพักเล็กอีกพักหนึ่งแล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าติดต่อไปแล้วนะคะ
โดยคนที่ติดต่อก็คือรองหัวหน้าพักก้าวไกลคุณพิธานค่ะ
ไปติดต่อพักเล็กอีกหนึ่งเสียงพักนั้นเนี่ยชื่อว่าพักใหม่ค่ะ
นี่มีการโพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊คของพักใหม่ด้วยนะคะ

ใช่ค่ะบอกว่าขอบคุณพลังมือสะอาดทุกคะแนนเสียงทั่วประเทศ
เราจะทำงานอย่างหนักหน่วงต่อไปเพื่อตอบแทนทุกท่าน
และเราจะแถลงการในเร็วนี้ขอบคุณครับ
คือพักใหม่สำหรับว่าที่สสบัญชีรายชื่อลำดับที่หนึ่ง
ก็คือนายกิตติทัศน์แสงธนโยธินนั่นเองค่ะ

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตอบรับแล้วแปลว่าพักที่ร่วมรัฐบาลนะ
ตอนนี้จะมีเก้าพักแล้วก็เป็นสามร้อยสิบสี่เสียงแล้วนะคะ
เพราะว่าล่าสุดนะฮะเข้าไปดูในเฟสของพักใหม่นะครับ

สรุปว่าเข้าร่วมรัฐบาลอย่างไม่มีเงื่อนไข

เพื่อหนึ่งเสียงที่ประชาชนสนับสนุนพักใหม่นั่นเองนะครับ
อันนี้ในส่วนของพักใหม่อีกข่าวหนึ่งต้องอัปเดตเหมือนกันนะฮะ
เรื่องของเขาแบ่งโคต้ากระทรวงแบ่งเค้กกันหรือยัง
ค่ะนะฮะปรากฏว่ามันมีข่าวออกมาเยอะแยะเลยนะฮะ

เอาก้าวไกลรับกระทรวงใหญ่ไป
กลาโหมคลังศึกษามหาดไทยแรงงานยุติธรรม
อย่างเพื่อไทยก็อาจจะรับไป สิบสี่ถึงสิบห้า กระทรวงเท่ากับก้าวไกล
ทั้งพลังงานคมนาคมพาณิชย์ดิจิทัลอุตสาหกรรมเกษตร
โดยเฉพาะเน้นกระทรวงด้านเศรษฐกิจนะครับ
แล้วก็กระทรวงต่างประเทศด้วยอันนี้สำหรับเพื่อไทย
ส่วนบ้างก็ว่าก้าวไกลไม่รับกระทรวงสาธารณสุขกับแรงงาน

คุณก็เลยเล็งไปที่คุณหญิงสุดารัฐไทยสร้างไทย
ท่านเคยเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับแล้วก็ตอนนี้อาจจะมีการแบ่งเค้ก
ให้ทางไทยสร้างไทยเนี่ยหนึ่งตำแหน่งสำหรับรัฐมนตรี ประชาชาติคุณวันนอร์อีกหนึ่งตำแหน่งนะฮะ
ส่วนพักอื่นอย่างเสรีรวมไทยพลังสังคมใหม่เพื่อไทยรวมพลังเป็นธรรม
แล้วก็เมื่อกี้พักใหม่อาจจะได้รัฐมนตรีช่วยหนึ่งตำแหน่งสำหรับรวมกันแล้วนะ
คุณผู้ชมฮะล่าสุดเพื่อไทยปฏิเสธการแบ่งเค้ก
ทวิตออกมาบอกว่าข้อความแบบนี้
ขณะนี้การฟอร์มทีมการทำงานของพักร่วมรัฐบาลยังไม่เสร็จฮะ
ประกาศอย่างเป็นทางการ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้นับถอยหลังวันจันนี้จะประกาศแล้ว
ใจเย็นนะครับซึ่งน่าจะมีความชัดเจนขึ้น
ลงท้ายว่าอะไรรู้ไหมพักเพื่อไทยลงท้ายในทวิต
ขอให้โลกนี้ใจดีกับเพื่อไทยบ้าง
เพราะว่าที่ผ่านมากระแสข่าวมันเยอะจริง
ที่ไงขนาดยืนยันร่วมรัฐบาลยืนยัน สามสี่ รอบแล้ว
กระแสข่าวออกมาโอ้โหนี่แบ่งเค้กกันแล้วนี่
ถ้าแบ่งเค้กไม่สำเร็จแบ่งกระทรวงไม่สำเร็จ
นะคะส่วนจะเป็นสถานที่ไหนเดี๋ยวรอตามอีกทีหนึ่ง

เรื่องของครบ เก้า ปีของรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม

การทำรัฐประหารเมื่อเก้าปีก่อน